ตลอดข่าวขำวันนี้เรารวบรวมเอาคลิปเด็ด
คลิปฮามาฝากกันโอ้โหทั้งลีลาท่าทางอาการ
ดุเด็ดเผ็ดมันมากเลยแต่ว่าจะคำคันกันขนาดไหน
ไปติดตามในช่วงของตลอดข่าวขำค่ะ
ตลอดข่าวขำวันนี้รวบความฟินอินความตลก
กับคลิปสุดฮาสนั่นลั่นโซเชียลจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลย
คลิปแรกนางงามธรรมดาหลบไป
เพราะนางงามแบบโลกตะลึงมามามาแวว
หมายเลขสิบแปดนางสาวตาลีณบ้านหม้อ เอ่ยพร้อมงามอารามแท้แลตะลึงได้เจอครั้งหนึ่ง โอ้โห
เสน่ห์ซึ้งตรึงใจไปหมดจริงล่ะครับ
เกรงหางตัวเกรงหน้าตรงแบบนี้
อย่ารอช้าฝึกเดินต่อเลยลูกเท่
ตำแหน่งอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ
คลิปต่อไปยังบันเทิงกันต่อ
เพราะบอกเลยว่าลีลาเป็นต่อเสียงร้องเป็นรอง
ก็ต่อตอนนี้เราคงต้องทำใจ เพราะถึงอย่างไรเธอคงไม่

จังหวะเท่านี้น้องเขาก็โยกได้
นี่นะสิครับคนมีดนตรีในหัวใจ
ลองเด้งตัวแบบน้องเข้าจังหวะกันดู
ฝากกับฉันไว้ก็เกินพอ

ไปดูลีลาความช้ำแบบซ้ำของน้องคนนี้
ที่อินจนทะลุอารมณ์เพลงไปเลย
ก็คงได้รู้แล้วว่าเธอไม่จริงใจเราไม่มี

ร้ายเธอคนที่ทนเจ็บช้ำคือ เรา
เนอร์มาเต็มอารมณ์มันแน่นแบบนี้
ช้ำขนาดไหนไม่รู้แต่ที่รู้รู้
ดูซ้ำหลายๆรอบเลยล่ะหนูเอ้ย

แหลมเลย
หนูเหมือนว่าอินกับอะไรบางอย่างมาอย่างรุนแรง
โอ้โหมีกระทืบเท้าด้วยนะ
ถ้าดูดิฉันตอนอกหักเนี่ยร้องไห้เลยนะ

อันนี้โอ้โหผมตอนแรกนึกว่าแมวน้ำ
อันนี้ไม่ใช่แมวน้ำ อันนี้ แมวน้ำยังอายเลยนะฮะ เห็นแบบนี้แล้วเนี่ย

ไม่ใช่แมวน้ำ อ๋อหมางับเป็นอย่างนี้
หมาประคองน้ำไม่ใช่หมา

มีแมวน้ำม้าน้ำไม่มีหมาน้ำบ้าง
นี่หมาประคองน้ำแต่เล่นซะแมวน้ำอายเลยนะครับ